ของความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมะลิ

ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ

ขวัญใจมหาชนลูกสาวตัวน้อยของพ่อปอทฤษฎี
และแม่โบแวนด้านะคะได้โชว์สกิลร้องเพลงค่ะ

ลีลาต้องบอกว่าคุณน้องมะลิเนี่ยสามขวบเท่านั้นนะ
สำเนียงภาษาอังกฤษสีหน้าท่าทางแอคติ้ง
ปรบมือรัวชนะเลิศไปเลยจ้ะลูกจ๋า

ได้สายเลือดศิลปินมาจากพ่อปอเต็มค่ะ
ว่าแล้วไปชมคลิปตัวเต็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพลงนี้ใช่ไหมคุณที่เขาฮิตกันมากที่เขาร้องว่าอย่างนี้

ดูสำเนียงมะลิซะก่อนคุณนี่ไม่ได้ครึ่งน้องเลย

เดี๋ยวไปฟังมะลิวนอีกรอบจะดีกว่าเนอะ
แต่ฉันชอบท่อนหนึ่งมากคุณทำได้

มะลิทำน่ารักดูใบตองไว้แล้วดูไว้นะคะว่าอย่าทำอีก
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป